จากเจ็ดเดือนที่ผ่านมาผมพูดว่ารัฐบาลนี้เจ็ดเดือน
ประคองตนในเชิงเศรษฐกิจได้ดีพอสมควร
ในภาพรวมก็สองกว่าใช่ไหมสองจุดสี่
ภาพรวมทั้งปีนะไม่ใช่แย่อย่างที่หลายท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่
เศรษฐกิจโลกในทุกประเทศ ประสบเหมือนกันหมดถูกไหม
แล้วทำไมเราแย่กว่าเขามันจะไปพ้นได้ยังไง
ปัญหาเศรษฐกิจยังมองไม่ออกว่าอยู่ที่ไหน
ไม่มีทางถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่นะ
ไปถามชาวบ้านชาวไร่ชาวนาพ่อค้าพ่อขาย

คือรัฐบาลนี่ทำไมชอบโกหก
ตั้งแต่รองนายกสมคิดมารัฐมนตรีคลัง
แล้วไปหลอกนายกให้โกหกประชาชนด้วย
ซึ่งอันนี้แย่มากนะไม่ยอมรับความจริง
ส่วนรัฐมนตรีคลังนั้นไม่มีความคิดความเห็นอะไรเลย

ยังไม่เข้าใจปัญหาเลยแล้วจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง
ยังมองปัญหาตัวเองไม่ออก
ผมไม่เห็นมีอะไรเลย มีไหม?
ผมยังไม่รู้เลยแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร

เสียเงินภาษีอากรเปล่าๆไม่ได้ช่วยอะไรเลย

ปัญหาเศรษฐกิจยังมองไม่ออกว่าอยู่ที่ไหน
ไม่มีทางถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่นะ
ไม่มีทางถ้าเผื่อพลเอกประยุทธ์
จันโอชายังเป็นนายกอยู่ต่อไป
ไม่มีทางต้องเปลี่ยนนายกเลย
ทั้งทีมนั่นแหละใช้ไม่ได้
จุดที่เป็นปัญหาก็คือว่า
การส่งออกของเราตกก็จริง
แต่เนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ดีมากๆ

จึงเป็นเหตุให้เกินดุลการค้า
ซึ่งสถานการณ์อย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อน
แล้วเมื่อเกินดุลก็แปลว่าเงินเข้า

แล้วแบงก์ชาติก็ไม่ได้เข้าแทรกแซงตลาด

รอบต่อไปก็ทำให้การส่งออก ชะลอตัว
ก็ทำให้สินค้าที่ผลิตได้ขายไม่หมด
เมื่อขายไม่หมดราคาก็ตก
เมื่อราคาตกสินค้าต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลัง อ้อยยางพารา

รายได้ของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับ การผลิตสินค้าเหล่านี้ก็ตก
เมื่อตกการบริโภคก็น้อยลงหรือถ้าไม่น้อย
ก็ทำให้หนี้ต่อครัวเรือนสูงขึ้น
เป็นสาเหตุของการที่ทำให้การส่งออกของเรา

และการส่งออกมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของเรามาก
เพราะว่าการส่งออกมีมูลค่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติ

ขึ้นอยู่กับการส่งออก
และการที่การส่งออกหดตัว
ก็จะทำให้การผลิตหดตัว
เป็นเหตุให้โรงงานเดินเครื่องแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิต
เมื่อเดินเครื่องแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิต

เพราะว่าของเก่ายังผลิตได้ไม่เต็มที่

ยังไงถ้าเอามาแล้วใช้ผลิตไม่ได้

เครื่องจักรดำผลิตเต็มกำลังการผลิต
ตลาดก็ยังขยายตัว

เครื่องจักรแพงยังไงเขาก็ลงทุน

เคลื่อนได้เต็มที่มันไม่แพงหรอก
เครื่องจักรที่ถูกแล้วเดินเครื่องได้ครึ่งเดียวนะแพงกว่า
เวลาคิดต้นทุนต้องคิดต่อหน่วยของสินค้าที่ผลิต

ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงจะปกติ
ถ้าต่ำกว่าห้าเนี่ย แย่ละ
ถ้าต่ำกว่าสามนี่ รอวันไปเท่านั้นเอง

ผมอาจจะมีอคติแต่ว่าเห็นมาเยอะแล้ว

ถ้าผมโกหกตรงไหนคุณบอกมา

ถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่ผมไม่เห็นเลย
ผมเห็นแต่ความมืดมัวสลัว ในวิชารัฐศาสตร์ที่เขาพูดกัน
ไม่มีประเทศใดจะมีบุคคลใด
ที่ประเทศนั้นจะขาดเสียไม่ได้